ก็เป็นภาพสองคั่วที่จะมาให้ดูกัน
อันดับแรกคือเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอบนะคะ
ล่าสุดเห็นว่าตำรวจมีไปอายัดตัวในอานนท์นำพาหรือว่าทนายอานนท์
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มจากเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะ
แจ้งเพิ่มอีกห้าข้อหา
หนึ่งในนั้นมีมาตราหนึ่งหนึ่งหกก็คือยุโยงปลุกปั่นด้วยนะคะ
จากการที่ไปเข้าร่วมการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์รังสิตวันที่ สิบ สิงหาคม

อย่างที่ทราบกันตั้งแต่เมื่อวานเดินทางไปจังหวัดระยอง
ไปประชุมคอรมอสัญจรนอกพื้นที่นะคะ
ซึ่งนายกเองเนี่ยก็บอกนะว่ายิ้มแย้มแหละอารมณ์ดีก็บอกว่า
รู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ถ้ำกลางประชาชน

เมื่อช่วงเช้าก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะมาเป็นประธานการประชุมคอรมอสัญจรที่ระยองนะคะ
ก็ได้มีการพูดคุยกับประชาชนที่มารอต้อนรับอย่างอารมณ์ดี
หลักก็คือรู้สึกปลอดภัยอุ่นใจแหละที่อยู่ท่ามกลางประชาชน
เชื่อว่าหลายคนต้องการความสงบเรียบร้อย

เชื่อมั่นว่าสังคมต้องการความสงบเรียบร้อย
ส่วนใครที่ทำให้สังคมเกิดความไม่สงบเรียบร้อยก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
ซึ่งบรรยากาศบริเวณสถานที่จัดประชุมคอรมอสัญจร
จะมีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากนะคะ

ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาสวมกางเกงแต่ว่าถอดเสื้อ
แล้วก็มายืนถือป้ายอยู่ตรงเส้นทางที่รถคอรมอสัญจรของนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องผ่าน อืมป้ายเนี่ยเขียนเอาไว้บอกว่า
ความหวังของเรา ผู้ชายคนนี้คือนายสัตวแพทย์บูลอารยพลนะคะ มาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยออกนโยบายให้มี

เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ซึ่งก็มีทีมรักษาความปลอดภัย
แล้วก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก

ส่วนฝากฝั่งของกลุ่มประชาชนปลดแอกนะคะสี่แกนนำปราศัยที่หน้ากองทัพบก
มีนายอานนท์นำพาหรือว่าทนายอานนท์ทนายความจากศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชน
นางสาวสุวรรณาตาเหล็กแก่นำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย
นายพระฤทธิวารักษ์หรือว่าเพนกวินแก่นำกลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย
แล้วก็นายปียรัฐหรือว่าโตโต้อดีตผู้สมัครพักอนาคตใหม่
ก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสนนางเลิ้ง
ตามที่ถูกออกหมายเรียกฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินแล้วก็ความผิดตามพรบจราจร
แล้วก็พรบควบคุมการโฆษณาด้วยเครื่องขยายเสียงค่ะ
นายอานนท์บอกว่าการที่ตำรวจแสดงหมายเรียกและหมายจับ
เพื่อคุมตัวแกนนำเนี่ยถือเป็นยุทธวิธีคุกคาม
ส่วนตัวทนายอานนท์เองเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้แล้วก็จะไม่หยุดยั้งการชุมนุมด้วยนะคะ
ตั้งใจด้วยว่าจะนำประเด็นเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ
ปปราศัยในการชุมนุมใหญ่ครั้งต่อไปด้วย
ซึ่งหลังจากที่มีการไปรายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จเนี่ย
คนอื่นเนี่ยแก่นำอีกสามคนคือนายพระฤทธินายปียรัฐนางสาวสุวรรณาเนี่ย
ได้รับการปล่อยตัวเพราะว่าก็เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ให้การภาคเศษบอกว่าขอให้การในชั้นศาล
แต่ทนายอานนท์ค่ะมีตำรวจสภคลองหลวงเดินทางมาอายัดตัวที่สนนางเลิ้งเลยนะคะ
แล้วก็แสดงหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรี
จากกรณีที่เขาไปเข้าร่วมการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
วันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
เป็นข้อหาเพิ่มอีกห้าข้อหาค่ะ

คือความผิดฐานยุโยงปลุกปั่นตามมาตรา
อันนี้จริงก็อยู่ในข้อเรียกร้องสิบประการของกลุ่มประชาชนปลดแอกด้วยนะคะ
ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะคะ
ว่าจะยังไงกันต่อสำหรับกรณีทนายอานนท์

บอกว่าจะไปสู้ในชั้นศาลเนี่ย
ทางตำรวจมีการนัดหมายให้ไปรายงานตัวต่อสารอีกครั้ง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ